มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้ก่อเหตุหลายเรื่องมาก
ไหนจะเผาบ้านยาย
ไปขโมยเงินในตู้บริจาคเงินของวัดหลายแห่ง

ดูเหตุการณ์ที่ทำลายรถชาวบ้านนะคะ

นี่ค่ะเริ่มจากรถคันนี้โดนทุบใช่ไหมคะ

โอ้โหพุ่งไปชนท้ายรถคันข้างหน้า
รถเก๋งสีส้มที่เป็นฝ่ายก่อเหตุแต่มันไม่จบแค่นี้
มันมีตะโกนด่าท้าทายกันต่ออีก
อ้วนไม่เอา
อ้วน

อ้วน
ปล่อยมันไป

นี่คือเสียงผู้หญิงที่อยู่ในรถเขาพยายามจะห้ามพยายามจะปรามผู้ชายที่ขับรถอะนะคะ

คือคนขับรถบอกว่าจะไปแจ้งความค่ะ
ไปเอาอาวุธทุบกระจกรถ
รถคันนี้ค่ะอยู่ที่พัทยาทุบอย่างบ้าคลั่งเลย
ไม่รู้ว่ามีเหตุกระทบกระทั่งอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ทางฝ่ายผู้เสียหายก็เลยโมโหขับรถไล่ตามรถเก๋งสีส้ม

ตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่เราไล่เรียงให้ดูนะคะ

แต่คุณผู้ชมคะประวัติของนายอธิษฐานหรือเปปซี่อายุสามสิบสองปีที่ไปทุบรถเขาก่อนเนี่ย
ประวัติเขาอุ้ยไม่ธรรมดาเลย ป่วยจิตเวชด้วย
มีหมายจับหลายคดีเลยคดีวางเพลิงเผาทรัพย์
คือไปเผาบ้านยายตัวเองเมื่อเดือนตุลาคม
ในตำบลพรมณีอำเภอเมืองนครนายกนี่คือร่องรอยที่เขาไปก่อเหตุเอาไว้ที่ไปเผาบ้านยาย
หลังจากนั้นเขาหนีนะคะไปหาแฟนที่พิศนุโลก
แล้วไปขโมยเงินจากตู้บริจาคตามวัด ไล่มาจนถึงจังหวัดนครสวรรค์
มีหมายจับคดีรักทรัพย์อะค่ะแต่ไม่ยอมหยุด
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปลักทรัพย์ในวัดเป็นสิบคดี
แล้วก็ไปก่อเหตุที่ชนบุรีตามคลิปที่ให้คุณผู้ชมดู
ก็คือไปทุบรถของผู้เสียหายตระเวนหลายที่ฉะเชิงเซาตราจันทบุรี
ขโมยของในวัดในพื้นที่อำเภอนายายอามสุดท้ายนะคะ
ไปถูกจับได้อำเภอแก่งหางแมว เมื่อวานนี้ตอนไปพักที่บ้านคนรู้จัก เดี๋ยวทำตามขั้นตอน
พอถูกจับได้ร้องไห้ค่ะ นั่งน้ำตาไหลคอตกแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้ก่อเหตุคนนี้เคยถูกจับในคดีเสพยาเสพติดมาหลายครั้งมากคุณผู้ชมแล้วปัญหาเดิมเลย
ถูกจับเรื่องของการเสพใช่ไหมคะนำตัวไปบำบัดพอออกมาจากการบำบัดก็กลับมาเสพอีก
แล้วก็ตระเวนก่อเหตุหลายพื้นที่มากตำรวจก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เสียหายนะคะ
ใครเป็นผู้เสียหายที่เคยถูกประทุษร้ายเคยถูกลักทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่
เข้าแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าในเป๊ปซี่คนนี้โอ้โหก่อเหตุเอาไว้เยอะมากจริงๆเป็นสิบคดีอะค่ะ
แล้วแฟนเจ้าของรถที่ไล่ตามนี่ต้อง เอาเท้ายันช่วยเบรกเลยนะ
เขาก็กลัว คงกลัวนะตกใจนะ